ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยมาจับกลุ่มตัวลูกชายนะครับ

นะคลั่งยาบ้าแล้วก็เอาปืนมายิงขึ้นฟ้านะครับ
ยิงตั้งแต่แบบโอ้โหเช้ามืดอะนะ
คนในครอบครัวเนี่ยชาวบ้านเนี่ยหวาดภาวะกันไปหมดนะครับ
พ่อกับน้องชายพยายามเข้าไประงับเหตุแล้วไม่ไหว

แล้วก็ถือมีดนะถือขวานมีปืนแก๊ปด้วย อยู่ที่โต๊ะในบ้านนะฮะ พอมาถึงเนี่ยนะฮะก็ต้องไปเจรจาเกลี้ยกล่อมแต่คุยก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะ ก็ต้องหาจังหวะในการบุกขึ้นไปแล้วก็ชาร์จตัวนะ ค่ะ
แล้วก็คุมตัวลงมา นี่นะครับท่านผู้ชมครับช่วงจังหวะนั้นนะครับ คือนายชัยยาเนี่ย ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงเนี่ยพ่อกับน้องชายที่อยู่ที่บ้านก็พยายามเข้าไป
บอาการคลุ้มคลั่งของเขานะครับปรากฏว่านายภูเก็ตอายุสามสิบแปดที่เป็นน้องชายเนี่ยถูกมีดแทงเข้ากลางหลัง
แล้วยังใช้ขวานเนี่ยฟันนิ้วมือของพ่อชื่อนายอันนันต์อายุหกสิบแปดจนบาดเจ็บด้วย
ตอนที่กำลังเข้าไปแย่งมีดแย่งปืนแย่งขวานเอาไม่อยู่ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสักสิบนาฬิกานะครับเมื่อวานนี้นะฮะ นี่คุมตัวได้แล้วนะครับ
แต่กำลังนี่มากันโอ้โห เยอะเลยนะฮะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเอาไม่อยู่ มีปืนนี่นะ ไปยึดมาได้นะครับ
มีมีด มีขวานนี่ฮะ ก็พ่อกับน้องชายเข้าไปนี่น้องโดนมีดแทงเข้ากลางหลัง แต่ละอย่างนะฮะ
พ่อโดนขวานฟันเข้ามือเลยฮะโอ้โหต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มานะครับ
ปืนยิงใส่เข้ามานี่ทำยังไงนะครับ นายอนันต์พ่อของนายชัยยานะครับบอกว่าลูกชายเนี่ยมีการคลุ้ม
ยิงปืนขึ้นฟ้าหลายนัดเลยเมื่อวานเนี้ยนะความจริงยิงตั้งแต่กลางดึกคืนวันที่สามสิบพฤศจิกายนแล้ว
ยิงต่อเนื่องหลายนัดถึงตีห้าเช้าวันที่หนึ่งธันวาคมพ่อบอกทีนี้เห็นท่าไม่ดี
ไปแจ้งกำนันให้กำนันเนี่ยช่วยประสานเจ้าหน้าที่
พาตัวลูกชายไปหน่อยเกรงว่าเดี๋ยวจะแบบไปกันใหญ่
ทำร้ายคนในครอบครัวหรือว่าชาวบ้านได้นะนายอนันต์บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายเนี่ยเป็นคนดีนะ
เป็นคนดีมากคุณเขียนมาสอนพ่อเขาบอกตั้งใจทำมาหากินทำงานหนัก
หาเงินมาจุนเจือครอบครัวนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอลูกชายเนี่ยทำงานหนัก
แม่คุณเขียนมาสอนท่านผู้ชมฮะเหมือนกับเขาก็ใช้วิธีทางที่ผิด ไปกินยาบ้า ค่ะ
กะว่ากินยาบ้าเนี่ยมันจะช่วยทำให้ทำงานหนักได้เยอะ
กินจนติดยาบ้าแล้วก็หลอนฮะหลอนแล้วก็คลุมคลั่งแบบนี้นะครับ
ก็เลยอยากวิงวอนเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยจัดการหน่อย
นอกจากพาลูกชายไปบำบัดรักษาแล้ว
พ่อบอกว่าช่วยปราบรามยาบ้าในพื้นที่ให้หน่อย

ปราบแบบเอาจริงเลยนะอยากให้แบบให้มันหมดไปเลยอะ
ไม่อยากให้มีใครต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้
เหมือนกับครอบครัวของตัวเองอีก
จะได้ไปบอกกับนั้นก็น่ากลัวเนี่ย ครับ ผมก็ยังกลัวเนาะผมแย่งเอาปืนออกอะ ครับ แย่งปืนออกบุ๊บเนี่ย โอ้ เอาขวานบุ๊บอะ ครับ น้องไปแย่งปืนออกแตงกลางหลังนั่นลูกแต่ยาบ้าเดี๋ยว
ง่ายแถวบ้านก็มีไปตั้งบ้านไปถากน้ำนัก เจ้าหน้าที่ช่วยปราบปรามหมดเชียงเชียง ข้างบ้านก็จ้าง กลางคืนเขาออกตรวจห้อง มันจึงวิ่งรถพึ่งพึ่งปังปังรถเที่ยงนี่นะ มันเอาของส่งกันนะ ครับ ครับ ครับ ครับ ครับ นี่ฮะบ้านของคุณลุงเขาอยู่พื้นที่

คุณลุงเขาบอกช่วยหน่อยเถอะยาบ้ามันหาง่ายเหลือเกินซื้อกันง่ายเหลือเกินนะครับ
นายภูเก็ตน้องชายของคนก่อเหตุนะครับวันนี้เราก็ได้เจอนะฮะ
โอ้โหนี่ครับ แล้วก็บอกว่าตอนที่เจ้าหน้าที่เข้ามาล้อมจับกลุ่มพี่ชายเนี่ย
เขาก็ หลับอยู่ในห้องนะครับได้ยินเสียงดังโครมคลามออกมาดู
เห็นตำรวจกำลังเดินเข้ามาในบ้านพี่ชายถือปืนนั่งอยู่ที่โต๊ะในบ้าน
ข้างตัวพี่ชายมีมีดกับขวานวางอยู่เห็นอย่างนั้นเนี่ย
ก็กลัวว่าจะมีอะไรที่แบบมันรุนแรงเกิดขึ้นนะครับก็เลยช่วยกันกับพ่อนะ
บอกพ่อยังไงเราเข้าไปแย่งปืนจากพี่ก่อนไหม คือเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาถึงเกิดซัดใส่เจ้าหน้าที่เข้าไปนี่ยุ่งเลยนะ ค่ะ
ปรากฏว่าพี่ชายใช้มีดเนี่ยแทงใส่หลังเขาครั้งหนึ่งใช้ขวานฟันใส่พ่อไปครั้งหนึ่ง
พ่อยกมือขึ้นมาโดนเข้าไปที่นิ้วนะฮะได้บัตรได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้วเขากับพ่อก็เลยต้องถอยฮะถอยออกมาจากบ้าน
เพราะว่าตอนนั้นพี่ชายเหมือนคนขาดสติแล้วเกรงว่าเดี๋ยวจะได้รับอันตรายมากกว่านี้นะครับ
จังหวะนั้นเจ้าหน้าที่ก็มาพอดีนะฮะ
ครับ สะโพกหน่อยหลังนี่ครับ แกแกมีอาการคุ้มคลั่งกะ ครับกำลังเริ่มคุ้มข้างนี่ความจริงปกติ
ที่มาถึงบ้านหลังนี้แล้วนายชัยยาอยู่ในบ้านเนี่ย
เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยสิบโมงเช้านะคุณเขมสอนคุณผู้ชม นะฮะ เจรจาเกลี้ยกล่อมให้ยอมออกมาจากบ้านเนี่ย ค่ะ

สี่โมงเย็นสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีด้วยซ้ำหกชั่วโมงได้
เพราะว่าเขามีอาวุธจะบุ่มบามเข้าไปก็ไม่ได้นะครับ
เจรจาอยู่นานนะฮะกว่าที่จะยอมออกมามอบตัวนะครับ
คือจนกระทั่งนู่นแล้วฮะมีนายพนมปิงเมืองวัยหกสิบหกที่เป็นเพื่อนบ้านแถวนั้น
บอกว่าเดี๋ยวจะลองเข้าไปคุยด้วยกันแล้วกัน
ปรากฏว่าพอเข้าไปคุยเนี่ยผู้ก่อเหตุเขาก็สงบลง
แล้วก็ยอมให้คุมตัวลงมาจากบ้านนะครับยอมให้ ยึดอาวุธอาวุธอะไรพวกนี้นะครับ
ตำรวจคุมตัวไปที่สพงนะฮะ
เหตุการณ์นี้ก็โชคดีที่ไม่มีความสูญเสียมากกว่านี้
เบื้องต้นก็ต้องส่งไปตรวจสอบบำบัดรักษาอาการติดยาเสพติดก่อน
หลังจากนั้นก็มาว่าเรื่องคดีความ